คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะเป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคนดังอย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์ค่ะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะมีหญิงสาวมาร้องเรียนว่า
ถูกคนในทีมกู้ภัยของพี่บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยแล้วก็พี่เอกพันธ์นะ
มาหลอกว่าจะช่วยเหลือเรื่องเงินแต่สุดท้ายหลวมตัวต้องหลับนอนกับผู้ชายคนดังกล่าว
ค่ะวันนี้ค่ะพี่บินนะได้เดินทางไปแจ้งความเอาผิดผู้ก่อเหตุ
กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ได้พบกับสาวผู้เสียหายนะคะ
พี่บินเนี่ยได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ปลอบขวัญให้เธอค่ะ
ก็เล่าเหตุการณ์ต่างด้วยน้ำเสียงที่สั่นเคลือเลยนะ
พี่บินค่ะยืนยันกับทางผู้เสียหายว่า
ไม่รู้จักกับผู้ก่อเหตุคนนี้จริง

จึงได้ข้อความจึงได้ความว่า
เคยอยู่แต่ว่าลาออกไปตั้งนานแล้ว
แล้วพี่บินค่ะก็พาเธอเข้าไปแจ้งความด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ ผมเนี่ยผมแจ้งความแน่นอนว่าแอบอ้างทำให้ผมเนี่ยเสียชื่อเสียงด้วย นะครับอ้างว่าสนิทกับผมรู้จักกับผมแล้วก็เอาชื่อผมมาหลอกลวงในการกระทำที่มันไม่ดีต่อบุคคลยิ่งเป็นผู้หญิงและยิ่งเขาตอนนี้นะฮะยิ่งได้รับความกระทบกระเทือนกับกับทั้งครอบครัวด้วยนะแม่ก็ป่วยลูกชายก็ป่วยความหวังก็คืออยากให้เรามาช่วยเหลือแต่ มันโดน

พี่บินเนี่ยบอกบอกว่าทางเจ้าหน้าที่นะ
ตำรวจได้เข้ามาช่วยจัดการ

จะเอาผิดในข้อหาใดได้บ้างค่ะ
แต่รับประกันนะว่าเอาผิดได้อย่างแน่นอน
หลังจากนั้นค่ะพี่บินก็ได้แวะไปที่บ้านของหญิงสาวคนนี้

พี่บินก็ได้เข้าไปข้างในค่ะ
แล้วก็ได้พบกับคุณแม่ของหญิงสาวผู้เสียหาย

ว่าครอบครัวของสาวคนนี้กำลังลำบากอย่างหนักค่ะ
ทั้งเรื่องกิจการร้านเสริมสวยที่ต้องเผชิญวิกฤตโควิด สิบ
แล้วก็การดูแลคุณแม่ที่ป่วยอยู่ด้วยนะคะ

เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้กับทางครอบครัว
พร้อมสัญญาจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลความปลอดภัย
แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องการดำเนินคดีด้วยค่ะ

ทางบันเทิงไทยรัฐก็ได้สอบถามเพิ่มเติมนะคะ
ก็ในกรณีมีการแอบอ้าง

รวมถึงทางมูลนิธิเสียหายนะคะ
ตรงนี้แจ้งความเอาผิดได้
แต่แต่ในกรณีของฝ่ายหญิงค่ะ
ที่เขาแจ้งความว่าถูกข่มขืนเนี่ยเอ่อ

ไม่สามารถที่จะแจ้งความได้
ก็อาจจะต้องรอติดตามกันต่อไป